คุณผู้ชมครับสงกรานปีนี้คนไทยจำนวนไม่น้อยครับ
เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นจุดหมายประทางที่คนไทยนิยมไป

แต่ว่าทางกลับกันคนญี่ปุ่นเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยลดน้อยลง
สาม ปีที่ผ่านมาลดลงไปเกือบครึ่งครับลงไปร้อยละสี่สิบแปด ทีเดียวนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
ซากุระบานสะพรั่งสีชมพูสวยหวานดูงดงาม
ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไปเยือนประเทศญี่ปุ่น
ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ใช้โอกาสในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลสงกรานต์
หนีร้อนไปสัมผัสอากาศเย็นสบาย
ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมคือโตเกียว เกียวโต โอซาก้า และภูเขาไฟฟูจิ
นักท่องเที่ยวชาวไทยไปญี่ปุ่นสูงขึ้นทุกปี โดยในปี สองพันสิบสาม มีนักท่องเที่ยวชาวไทยในญี่ปุ่นราว สี่แสนห้าหมื่น คน
ปี สองพันสิบสี่ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น คน
ส่วนข้อมูลล่าสุดในปี สองพันสิบห้า มีนักท่องเที่ยวชาวไทยในญี่ปุ่นกว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่น คน
ค่าใช้จ่ายในการไปเยือนญี่ปุ่นของคนไทยส่วนมากหมดไปกับการซื้อสินค้า
โดยเจโทรเผยว่าในปี สองพันสิบห้า นักท่องเที่ยวชาวไทยหนึ่งคน
ใช้จ่ายประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาท ต่อการไปเที่ยวญี่ปุ่นหนึ่งครั้ง
รวมแล้วมีเงินสะพัดในการท่องเที่ยวญี่ปุ่นราว สามแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี
แต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่มาเที่ยวบ้านเรากลับลดน้อยลง
ข้อมูลจากสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวระบุว่า
ในปี สองพันสิบสาม มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวไทย สองแสนแปดหมื่น กว่าคน
ส่วนปี สองพันสิบสี่ ลดลงไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคน
และปี สองพันสิบห้า ขยับขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคน
โดยรวมแล้วในช่วงสามปีที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยลดลงถึงร้อยละ
บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว
ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวกันค่ะ
แต่ถึงแม้บ้านเราจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แต่ชาวญี่ปุ่นกลับมาเที่ยวบ้านเราน้อยลงค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสถานการณ์ทางการเมืองที่ตึงเครียดภายในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนิยมมาเที่ยวไทยในช่วงวันหยุดยาว
แต่สถานการณ์ทางการเมืองในช่วงหลายปีมานี้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยว
ทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นลดลงไป
นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
แต่นี่พอดีไปเจอเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่สึนามิ
หลังจากซึนามิก็มีเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้ผลกระทบต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น
แล้วเขาก็เลยมีความเป็นห่วงแล้วก็ไม่มั่นใจที่มาท่องเที่ยวในเมืองไทย
จริง ๆ แล้วพวกนี้ที่เข้ามานี่ความปลอดภัยต้องเป็นอันดับหนึ่งเลย
ประเทศญี่ปุ่นเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวในแหล่งอุตสาหกรรม
และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวไปยังจังหวัดท้องถิ่นต่างๆ
เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน เช่นที่เมืองโทกาจิและฮอกไกโด
เนื่องจากเป็นเมืองที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติมาก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท จึงนำแนวคิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวของญี่ปุ่น มาปรับใช้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในบางพื้นที่แล้ว
แต่ยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องแก้ไข คือการเร่งผลิตมัคคุเทศก์ชำนาญภาษาญี่ปุ่นที่กำลังขาดแคลน
ขณะเดียวกันต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว โดยตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยถึง สอง ล้านคนภายในเวลา ห้า ปี ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวีราย